เพราะฉะนั้นเราเลยได้มีโอกาสไง

เราก็เลยลองว่าถ้าเกิดบีเอเย่นสักคนหนึ่งอยากจะพูดเรื่องนี้เนี่ย

แต่ก่อนถือว่าเป็นเอเย่นชั้นนำเหมือนกัน

ก็ไปเล่นต่างแดนด้วยฝีมือของเขา

ก็ถามกันหลายประเด็นเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องของนักเตะทีมชาติ
ที่ถูกเรียกมาแต่ละชุดมันมีความเป็นไปได้ไหม
ที่จะเกิดประเด็นที่ว่าเอเย่นจะไปชี้นำ
โดยเฉพาะเอเย่นที่อาจจะดึงโค้ชทีมชาติเข้ามาด้วย
ไหมอันนี้ก็ถามกันไปคุณไตรสิทธิ์ตอนนี้ที่เขาพูดเพราะว่า
เขาไม่ได้ทำงานเอเย่นแล้วเขาออกจากวงการ

แต่ไม่ใช่ว่าเอาเรื่องที่แบบว่าเรื่องที่ไม่ดีมาคายนะ
เขาเอาเรื่องจริงมาพูดแต่เขาไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับใครนะครับ
เป็นไปได้หรือเปล่าเรื่องที่จะเอานักเตะไปติดทีมชาติ
เพื่อปั่นราคาสมมุติว่าคุณชนะไม่เคยติดทีมชาติเลยราคา
ค่าเหนื่อยแสนห้าติดปุ๊บสักนัดเดียวไม่ต้องลงเล่นก็ได้นะ
ไปขายที่อื่น สามแสน ก็มีโอกาสนะ

อาจจะไม่ได้ขายได้ค่าตัวแต่ว่านักเตะก็มีค่าเหนื่อยที่มากขึ้นนะครับ ครับ
คุณไตรสิทธิ์ก็ยังบอกว่ามีเอเย่นบางคนเหมือนกันพยายามมาทำแบบนี้จริง
แต่เขาไม่ได้บอกว่าอยู่ในยุคนี้นะแต่ที่เขาผ่านมาประสบการณ์มันมี
และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือทีมงานแล้วก็สตาร์ฟโค้ชเนี่ย
จะต้องไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในทีม
เพราะว่าถ้าโค้ชไม่ตัดสินใจที่จะเรียกนักเตะเข้ามา
เอเย่นเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้เลย
ก็คือความหมายก็คือว่าถ้าโค้ชไม่เล่นด้วยทุกอย่างจบ
คือคุณไตรสิทธิ์เนี่ยก็ให้ข้อสังเกตเอาไว้ที่น่าสนใจถูกไหมคุณวรปัตร
ใช่ครับมันมีเรื่องน่าสนใจตรงนี้ว่า
อยากให้สังเกตกันดีว่านักเตะในยุคไหนก็ตามเนี่ย
ที่ติดทีมชาติแบบไม่ดูด้วยฟอร์มปัจจุบันบางที
สโมสรก็ไม่ได้ลงแต่ว่าในทีมชาติดันติด
เขาบอกว่าอันนี้น่าตั้งข้อสังเกตแต่เขาไม่ได้บอกนะ

เข้ามาแทรกแซงโค้ช

ดึงนักฟุตบอลรายนี้ไปติดทีมชาติเพื่อ

ให้มีราคาสูงต่อไปในอนาคตอันนี้
ต้องมองย้อนกลับไปจริงๆพี่ว่า

มีหรือไม่มียากมาก

ถามพี่นะ พี่บอกเลยยากมาก

บางคนเนี่ย เจ็บ

แต่ก็ยังเรียกติดทีมชาติอย่างเงี้ย

มากันที่แทนที่จะเปิดโอกาสให้เด็กที่โชว์ฟอร์มดีในไทยลีกเนี่ย
โอ้โหกำลังมีเลยกำลังมาเลยใจกำลังได้เลย

บางทีเด็กที่กำลังรุ่งๆขึ้นมาไม่มีโอกาส

พอให้เหตุผลแบบนี้แล้วมันก็คล้ายสอดคล้องกับตอนที่คุณเนวินให้สัมภาษณ์อยู่เหมือนกัน
เรื่องของฟอร์มผู้เล่นที่ฟอร์มดีแล้วไม่ได้ลง
ก็มองในทางเดียวกันตอนที่เขาเป็นเอเย่นแล้วเขาถูกเหมือนคุณเนวินก็พาดพิงในเรื่องของเอเย่นเหมือนกัน
แต่ว่าเขาเป็นเอเย่นเขาก็มองเดียวคุณเนวินนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้น่าตั้งข้อสังเกต
แล้วก็ฉบับเต็มที่เราคุยกับคุณแจ๊กกี้คุณไตรสิทธิ์เนี่ยเดี๋ยวจะตัด จะตัดแบบทุกประเด็นเลย
อาจจะมีมุมมองใหม่นะครับคือเขาไม่ได้กล่าวหาใครอยู่แล้ว
แต่ผมว่ามุมมองตรงนี้มันก็ทำให้เราคิดได้เหมือนกันว่า

คือเราตั้งข้อสังเกตแบบนี้เพื่อให้วงการฟุตบอลไทยนั้นโปร่งใส

คนที่เล่นดีจะได้มีกำลังใจนะครับ